คุณผู้ชมไปที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะ
คือจะบอกว่าเรื่องบางเรื่องไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ค่ะ
มีชาวบ้านไปขุดเจอวัตถุโบราณที่กลางทุ่งนา
แล้วชาวบ้านบางคนนะคะมือบอลไปหยิบกลับบ้าน
คุณคะที่บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะอะไร
หยิบไปแล้วโดนผีหลอกบางรายถึงขั้นโดนผีบีบคอ
ต้องนำกลับมาคืนแล้วเนี่ยค่ะวัตถุโบราณนะคะ
มีทั้งภาชนะดินเผาเครื่องมือหินเครื่องประดับจากหิน
ขวานสำริดแล้วมีโครงกระดูกมนุษย์ด้วยนะคะ

เหล่านี้หลังนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ถูกขุดพบกลางทุ่งนาตำบลศรีบัวทองแสวงหาอ่างทองค่ะ

เราไปคุยนะกับคุณสมเกียจบริบูรณ์อายุห้าสิบสี่ปี

คุณสมเกียจเนี่ยพอไปขุดเจอแล้ว
ก็เลยเอาวัตถุโบราณเหล่านี้มาเก็บไว้ที่บ้าน
แต่บางส่วนมันก็เก็บมาไม่หมดใช่ไหมคะ
ส่วนที่เก็บมาที่บ้านเนี่ยก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่

ก็ต้องมีการดำเนินตามขั้นตอนต่อไป

ว่าวัตถุโบราณเหล่านี้มันมีอาถรรพ์

แบบเขาไม่ได้ให้ไม่ได้ขออนุญาตเขาอะไรอย่างนี้
มีคนเขาไปตามก็ให้เอามาคืนหมด

ทีนี้ผมก็ฝากบอกไว้ด้วยว่า
ของวันนี้เราก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อันนี้ในมุมอาถรรพ์ที่อาจจะไม่ค่อยดีหน่อย

แล้วก็เอาไปเป็นเจ้าของเองเนี่ยนะคะไปครอบครองโดยที่ก็ไม่ได้บอกได้กล่าวเขา
มีชาวบ้านมาไหว้ขอโชคลาภจากวัตถุโบราณเหล่านี้
หลายคนก็ได้ก็โดนไปนะจ๊ะสมใจนึกสมใจอยากก็มี
ก็มีไงแต่ต้องขอเขาดีดีไงฮะล่าสุดค่ะคุณสมเกียจบอกว่า
เจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรแล้วก็ฝ่ายปกครองได้มาตรวจสอบวัตถุโบราณเมื่อวานนี้นะคะ
เปิดเผยว่าบริเวณพื้นที่แห่งนี้น่าจะเป็นแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์
อายุราว สามพัน กว่าปีอะ ซึ่งทางจังหวัดเตรียมสืบค้นความจริง โอ้โห
เพื่อทำเป็นแหล่งสืบค้นทางโบราณคดีแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ทางโบราณคดีต่อไปนะ
มันคงจะมีอะไรอยู่ใต้สวนใต้ไล่นี้อีกเยอะเลยนะ นั่นสิ